มาดูต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่าค่ะต้องบอกเลยว่ากรรมของ การ

กรรมของการ ขอบคุณมากกรรมของคุณการนะคะ
เขาว่ากันอย่างนั้นบางคนก็บอกว่ากรรมของกูนี่แหละที่ต้องมาเจอข่าวแบบนี้อะไรนักหนาเนี่ยนะคะ
สไลด์มาก็เจอข่าวครอบครัวนี้ไม่จบไม่สิ้นกันสักทีเขาว่าอย่างนั้น
เป็นมหากราบแฉยับของอดีตภรรยาเสกโลโซค่ะพี่การวิพากร
ล่าสุดเนี่ยก็มีการโพสต์บทสนทนาต่อว่าไปทางคุณอีฟเนาะ
แฟนสาวคนปัจจุบันของพี่เสกแหละบอกว่าเคยไลน์มาให้ช่วยจ่ายเงินให้ในช่วงที่พี่เสกเนี่ย
หนักเข้าโรงพยาบาลแล้วตัวเองเนี่ยเป็นไงไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ไง
ก็เลยมีค่าใช้จ่ายบานเบิกงอกออกมานะคะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนของคุณอีฟเอง
พี่เสกเคยให้เห็นบอกว่าให้ใช้เนี่ยเดือนละสามหมื่นบาทนะ
และยังมีเงินเดือนของคุณแม่อีกเดือนละสองหมื่นบาทค่าน้ำค่าไฟ
ค่าโทรศัพท์จิปาถะรวมแล้วครึ่งแสนค่ะเกินครึ่งแสนด้วยซ้ำ
บอกข้อความนะบอกว่าอุ้ยกรรมของการค่ะแล้วก็ตั้งข้อสงสัยด้วยว่า
พอจะรู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงต้องให้เสกออกจากโรงพยาบาลทั้งที่เสกเองก็ยังไม่หายดี
ก็เพราะตอนที่เสกอยู่โรงพยาบาลเนี่ยตัวเองเนี่ยหมายถึงคุณอีฟอะนะฮะ
ทำธุรกรรมทางการเงินไม่คล่องใช่ไหมล่ะไหนล่ะที่บอกว่ารักพี่เสกไม่ใช่เพราะเงินไง
การงานก็ไม่ทำใช้จ่ายอย่างกับคุณนายอันนี้คุณการเขาว่าไว้แบบนั้นนะคะ
บางคนบอกว่าเอาจริงพี่การอยู่นะจุดนี้พี่การควรจะอยู่เฉย
แล้วก็ไม่ควรไปให้เงินด้วยซ้ำบางคนก็ชื่นชมนะ
ว่าพี่การเนี่ยดูเป็นคนปากร้ายก็จริงแต่ลึกแล้วก็เป็นคนใจดีนะ
เราก็ไปส่องคู่กรณีนะฮะคุณอีฟแหละ
คุณอีฟไม่ได้ตอบโต้เรื่องนี้นะคะอยู่เฉยสวยลอยตัวไป
โพสต์รูปเที่ยวกันไปกับพี่เสกแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติ
เขาก็วางเฉยนะวางเฉยยังไม่มีการตอบโต้ใดทั้งสิ้นนะคะ

พี่การค่ะเรื่องนี้ก็ว่างมาคุยกันกับบันเทิงไทยรัฐก็ได้นะคะคุณผู้ชม

ไม่สิฉันต้องปล่อยคุยกับพี่แจ๊กกะลีนสิคุณนะ เออ